พูดถึงการพยายามหาปล่องบริเวณสรรภูเขาเนี่ย
แบ่งเป็นสองฝั่งนะอธิบายเพิ่มเติมแบบนี้

พอเข้าไปปากถ้ำเลี้ยวซ้ายนี่ก็จะฝั่งเป็นฝั่งของหาดพัทยา
ไปดอยตุงพัทยาบีชไปดอยตุงฝั่งดอยตุงด้านทิศใต้
ส่วนเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาจะไปมังซีรีส์หรือว่าบริเวณผาหมี
อันนี้เป็นฝั่งเดียวกันอันนี้ก็หาเหมือนกัน
แล้วก็แบ่งเจ้าหน้าที่เป็นสองฝั่งหาไปพร้อมกัน
ทีนี้ฝั่งทางด้านของผาหมีเขาบอกว่า
ก็พยายามหามาประมาณสองวันแล้วนะคะ
วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาไปพบปล่องหนึ่ง

เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะโรยตัวลงไป
ดูว่าความยาวมันเท่าไหร่และเข้าไปข้างใน

เป็นห้องโถงเป็นลักษณะอย่างไรนะคะ
ขณะที่อีกทีมด้านฝั่งซ้ายของถ้ำ
ทางด้านขวาตรวจสอบด้านขวาก่อนแล้วกันนะคะ

พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผย
ก่อนที่จะขึ้นไปสำรวจปล่องเหนือถ้ำหลวงบนฝั่งฝั่งขวาก็คือดอยผาหมีเนี่ยนะคะ
โดยการปฏิบัติภารกิจก็คือขึ้นไปสำรวจบริเวณพื้นที่ปล่องจุดเดิม
ที่ขึ้นไปสำรวจ ยี่สิบเก้า มิถุนายน
โดยการสำรวจเจ้าหน้าที่ก็คือจะโรยตัวลงไปในปล่อง
หลังจากที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยพอลงไปพบปล่องมีลักษณะลดหลั่นกันเป็นชั้น
โดยเริ่มจากโถงแรกลึกประมาณสี่สิบเมตร
โรยตัวลงไปสำรวจและมีทางเดินทางลอดเชื่อมไปถึงห้องถงที่สอง
ลึกลงไปอีก ห้าสิบ เมตร และลอดต่อไปอีกห้องโถงที่

คาดว่าน่าจะได้ระดับที่ค่อนข้าง
น่าจะใกล้กับจุดเด็กและโค้ชทั้งสามสิบสามคน

อันนี้ยังคงเป็นการตั้งสันนิษฐานอยู่นะ
ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งซ้ายพัทยาบีช
หรือว่าทางฝั่งด้านขวาผาหมี
โดยวันนี้จะตั้งเป้าเข้าสำรวจเพิ่มเติมในถุงที่๓
ซึ่งแต่ละปล่องเป็นโถงมีซอกมีหลืบ
โดยจะสำรวจลึกลงไปทุกจุดค่ะ

จากระดับพื้นดินลงไปโถงที่สอง ห้าสิบเมตร

มันน่าจะระดับหกสิบเมตรลงมาแล้ว

โถงแรกกว้างหกเมตรสูงสิบเมตร
สูงที่สองก็ใกล้กันแต่อยู่ระดับต่ำลงไปประกันสิบกว่าเมตร
คือเวลาเราเจอโถงหนึ่งโถงเนี่ย
เราก็จะสำรวจเลยว่าฝาผนังโถงเนี่ย
มีช่องไหนบ้างช่องเล็กช่องน้อยดูหมด

พอดูเสร็จแล้วเราเจอมีช่องอยู่ปุ๊บเราก็จะลอดช่องนั้นไป

พอเราเห็นว่าอากาศมันออกแสดงว่ามันจะต้องมีที่มาของอากาศ
ก็ตามไปมันก็ไปเจออีกโถงหนึ่งโถงที่สองอยู่ระดับลึกลงไปอีกครับ
พอเจอโถงที่สองเสร็จเราก็วนรอบโถงอีกผนัง

เราจะลงตามน้ำไปด้วยเพราะน้ำมันไหลลง
ครับก็ไปเจอโถงที่สามที่จะเข้าเช้านี้ครับ
สภาพอากาศเมื่อวานนี้ค่อนข้างเป็นใจนะคะ
ฟ้าเปิดเฮลิคอปเตอร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ขึ้นบินได้ลำเลียงอุปกรณ์ค้นหาได้
พร้อมนำเจ้าหน้าที่ขึ้นบินไปยังปล่องที่๔
เพื่อที่จะโรยตัวลงไปได้อย่างปลอดภัยด้วย
ส่วนการสำรวจปล่องอีกฝั่ง
ก็คือทางด้านฝั่งซ้ายของถ้ำ
ทีมข่าวของเราไปกับเจ้าหน้าที่เลยนะคะ
คุณวัชรีดวงใสไปเกาะติด
ภารกิจนี้เป็นทีมอาสากู้ภัย
เดินทางขึ้นไปสำรวจปล่องที่
ห้าเหนือถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ซึ่งจากปากถ้ำจะอยู่ทางด้านซ้าย
โดยปล่องจะอยู่เหนือถ้ำทรายทอง
ถ้ำทรายทองนี่ห่างจากปากทางเข้าเข้าถ้ำถ้ำหลวงเนี่ย

แต่ไม่ได้อยู่ถึงพัทยาบีชนะ
เป็นจุดที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ
หลังจากทีมสำรวจพบเมื่อวานเนี่ย

พบว่าเป็นปล่องที่มีแยกซ้ายขวาเหมือนกัน

แต่ว่าตันส่วนทางซ้ายก็ตันเช่นกัน